การเมืองเป็นยังไงกันบ้างคะหยุดยาวแทนที่จะได้พักผ่อนหลายคนบอกโอ้โห
ตาตื่นกันตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ทุกคนบอกฮะอะไรนะ ครับ
พลเอกประวิทย์ลาออกเหรอ ไหนตอนแรกพลเอกประวิตรก็บอกไงว่าที่มีข่าวบอก เออตกใจเลยฮะ
เช้าวันนี้พลเอกประวิทยื่นหนังสือขอลาออกจากพรรคพลังประชารัฐ
หลังจากนั้นเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น

ลาออกแป๊บเดียวแล้วก็กลับมาในตำแหน่งเดิม

ที่เขาบอกว่าการเมืองต้องติดตามรายชั่วโมง
น่าจะเป็นบุคคลที่ลาออกและกลับมาดำรงตำแหน่งใหม่
เร็วที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้นะคะ

พลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐ
มีความประสงค์ขอลาออกจากการทำหน้าที่หัวหน้าพัก
ซึ่งถ้าดูมุมเอกสารเนี่ยเราอุตส่าห์ซูมให้คุณผู้ชมดูเห็นตัวเลขไหมคะ
โมงครึ่ง ยี่สิบเก้ากรกฎาคมปีหก
คือวันนี้เช้าวันนี้ลงวันที่

พลเอกประวิทย์บอกว่าการลาออกเนี่ยก็คือเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลง

ซึ่งใครจะมาดูบ้างก็ไม่รู้แหละ
แต่ตัวพลเอกประวิทย์เองบอกยืนยันนะ
ว่าจะอยู่เป็นร่มโพร่มไซให้กับพักพลังประชารัฐต่อไปไม่ไปไหนหรอก
ส่วนเรื่องทิศทางการโหวตนายกในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้เนี่ย

ก็ต้องรอมติที่ประชุมพักก่อนว่าจะยังไงแบบไหน
ย้ำด้วยว่าไม่มีดิวลงดิวลลับอะไรกับนายทักษิณ
อะไรสิบสิงหาฮ่องกงทั้งนั้นอะ

ครับ ผ่านไปเพียงแค่หนึ่งชั่วโมงเก้าโมง

ประชุมใหญ่สามัญประจำปีครั้งที่สามทับสองห้าหกหกของพลังประชารัฐ
ที่ประชุมมอบหมายให้นายภัยบูลนิติตะวัน
รองหัวหน้าพักทำหน้าที่ประธานประชุม

ซึ่งก็มีการบรรจุวาระการเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารพักเพิ่มเติม
และเปิดให้สมาชิกเสนอชื่อผู้ที่จะมาเป็นหัวหน้าพักคนใหม่
ซึ่งก่อนเริ่มประชุมเนี่ยคุณภัยบูลก็กล่าวกับที่ประชุมแจ้งกับที่ประชุมแล้วนะคะ
ในวาระเรื่องที่พลเอกประวิทย์เนี่ยลาออก
ท่านอย่าเพิ่งไป ตื่นตระหนกอะไรฮะเพราะท่านหัวหน้าได้ แจ้งต่อที่ประชุมตั้งแต่คราวก่อนไปแล้วว่า ท่านจะอยู่กับพรรค ไปจนตลอดชีวิตนะครับ ท่านจะไม่ทิ้งพรรค ดังนั้น เดี๋ยวยังมีกระบวนการ
ทีนี้การประชุมก็ดำเนินต่อไปเรื่อยนะคะ
จนถึงวาระการเลือกหัวหน้าพักคนใหม่
ก็ในเมื่อหัวหน้าพักคนเก่าประกาศลาออกไปใช่ไหมคะ

หลายคนก็ลุ้นกันว่าจะมีรายชื่อใครขึ้นมาบ้าง
คุณอัฐกรสิริรัฐยากรสสฉะเชิงเซายกมือเลยค่ะ
แล้วบอกว่าผมขอเสนอชื่อพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

ถูกต้องเรียกว่าเสียงเป็นเอกฉัน

โมงประกาศอย่างเป็นทางการว่าได้รับเลือกให้เป็นหัวหน้าพักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
พลเอกประวิทย์ก็กลับมาดำรงตำแหน่งหัวหน้าพัก
แล้วก็ยังมีวาระเสนอให้ขยายจำนวนคณะกรรมการบริหารพรรคเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด คนด้วย

หลังจากนั้นเขาก็จะประชุมกันส่วนตัวก็เชิญนักข่าวออกมาจากห้องนะคะ
หลังการประชุมคุณภัยบูลก็ออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะ
บอกว่าที่ประชุมเนี่ยก็เห็นชอบให้พลเอกประวิทย์กลับเข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าพัก
แล้วก็มีการเซ็นเอกสารสองฉบับทันทีในฐานะหัวหน้าพักค่ะคิง
ฉบับแรกคือการแต่งตั้งผู้อำนวยการสำนักงานพักพลังประชารัฐ
ซึ่งก็ถือเป็นการเปิดตัวพลตำรวจเอกพัชรวาสวงสุวรรณ
น้องชายพลเอกประวิตรอย่างเป็นทางการด้วย ขอลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพรรคนะฮะ ท่านเพื่อให้การดำเนินงานของพรรคพลังประชารัฐเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบรรลุ
ให้ดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษาของพรรคนะฮะ
ท่านหัวหน้าได้แต่งตั้งให้นายวราเทพ รัตนากร
ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพรรค
ให้ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานพรรค
ก็มีสองคำสั่งหลังจากที่ท่านได้ รับเลือกจากที่ประชุมใหญ่เป็น หัวหน้าพรรค
เนี่ยได้ยินชื่อของพลตำรวจเอกพัชรวาสมานานแล้ว
ตั้งแต่สมัยเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตอนนู้นเลย
หลายคนบอกว่านี่แหละคือกุญสือตัวจริงของพลเอกประวิทย์หรือว่าบิ๊กป้อม

พลตำรวจเอกพัชรวาทเนี่ยเคยดำรงตำแหน่งเป็นผบตรหรือว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคนที่ สามสิบห้า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยุคของนายกสมัครสุนทรเวช นายกสมชายวงศ์สวัสดิ์และนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ
จนกระทั่งปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติหรือสนช ในยุคของคสช.
และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปัจจุบันนี้ตำแหน่งสดๆร้อนๆที่เพิ่งได้ไปเมื่อเช้า
ประธานที่ปรึกษาพรรคพลังประชารัฐนั่นเองนะคะ นอกจากนี้ที่ประชุมยังมีมติด้วยนะคะ
เลือกรองหัวหน้าพักห้าคนค่ะคิง มีนายสันติพร้อมพัฒน์นายไพบูลย์นิติตะวัน
นายชัยวุฒนาคมานุสรนายวิรัตรัตนเศรษฐ์และนางสาวตรีนุชเทียนทอง
อ้าวแสดงว่าคุณสันติเนี่ยเดิมทีเป็นเลขาธิการพรรคนี่คือขยับขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรค

ภาพเขาใหญ่กว่าพลเอกประวิทย์ซึ่งเป็นหัวหน้าพักอีกค่ะ

ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าขึ้นมาเป็นเลขาธิการพักนะคะ
มีคุณนรมนภินโยสินวัฒน์เป็นเหรัญยิกพักจับมือกันมาเลย
มีพลเอกกฤษโยธินสสิพัฒนวงศ์เป็นนายทะเบียนพัก
แล้วก็มีสมาชิกคณะกรรมการเพิ่มเติมอีกสิบสองคน
มีนายสัมพันธ์มะยูโซะนายยงยุทธ์สุวรรณบุตร
นายอัฐกรสิริรัฐยากร นายสกลทีพัทยกุล
และนางสาวกาญจนาจังหวะนะคะ ซึ่งร้อยเอกธรรมนัสเองเลยค่ะ
ว่าคุณธรรมนัฐคุณก็ไปฮ่องกงนี่นะยี่สิบแปดกรกฎาคมอะ

ไม่ได้มีการไปดีลไปคุยไปเจออะไรกับนายทักษิณแน่นอน

ว่าถ้าร่วมงานกับพักไหนแล้วไม่เกิดความขัดแย้งและทำให้สังคมแตกแยก

แต่ถ้าพักไหนร่วมงานด้วยแล้วโอ้โหทั้งขัดแย้งทั้งแตกแยก
พรรคพลังประชารัฐร่วมงานด้วยไม่ได้

ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าก็เป็นเรื่องส่วนตัว
แล้วเขาก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในการดูแลรับผิดชอบกันอยู่แล้ว
ผมเป็นเพียงผู้แทนราษฎรคนหนึ่งที่เข้ามาทำหน้าที่ในสภา
แก้ปัญหาให้ประชาชนเท่านั้นค่ะ